มีร้านบาเบียที่พัทยาชนบุรีนะฮะอยู่ใกล้ใกล้กัน
ค่ะทำร้ายกันจนบาดเจ็บนะครับฝั่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยบอกว่า
เพราะว่าฝั่งคู่กรณีเนี่ยเห็นว่าที่ร้านของเขาลูกค้าเยอะกว่า
นี่ฮะท่านผู้ชมครับเช้ามืดวันนี้ครับตำรวจสพเมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีชายชาวต่างชาติเป็นชาวอังกฤษนะครับถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
ชื่อนายอดัมแดเนียลชายอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในกลุ่มบาเบียนะฮะในพื้นที่พัทยาชนบุรีนะฮะ
มีร้านอยู่หลายร้านนะครับอ่ามีนางสาวยุภาวดีเที่ยงธรรมอายุสามสิบสอง
แฟนสาวของนายอดำกับพนักงานของร้านอีกคนนึง
ชื่อนางสาวพักขพรกล้าแข็งอายุยี่สิบเจ็ดยืนรอชี้จุดเกิดเหตุอยู่
แล้วก็ให้การกับตำรวจบอกว่า หลังจากร้านปิดเมื่อตีห้า
เช้ามืดวันนี้นะครับกำลังจะพานายอดำกลับที่พัก
มีผู้ชายไทยสามคนหนึ่งในนั้นเป็นเจ้าของร้านบาเบียที่อยู่ข้าง
มารุมทำร้ายนายอดำจนศีรษะแตกเลือดไหลอาบนะฮะ
ร่างกายก็มีแผลถลอกเต็มไปหมดแล้วทั้งสามคนนี้ก็หลบหนีไป
หลังจากนั้นก็พานายอดำไปโรงพยาบาลนะฮะซึ่งแฟนสาวของนายอดำบอกว่า
เธอเนี่ยเป็นเจ้าของร้านบาเบียตรงจุดเกิดเหตุที่นายอดำถูกทำร้าย
ส่วนคนก่อเหตุเป็นเจ้าของร้านบาเบียใกล้ๆกัน เธอเนี่ยซื้อร้านต่อมาจากผู้ก่อเหตุนี่แหละ
แล้วทีนี้แฟนเป็นชาวต่างชาติก็เลยมีกลุ่มคนชาวต่างชาติที่เป็นเพื่อน
ดื่มมากินที่ร้านเยอะกว่าร้านของคู่กรณีคู่กรณีก็เลยหาว่าแย่งลูกค้า
แล้วเป็นปัญหากันมานานแล้วนะฮะถึงขั้นไม่พูดคุยไม่สูงสิงกัน
แล้วเมื่อเช้ามืดวันนี้ก็เกิดเรื่องทำร้ายร่างกายกัน
จะเลือกมันเห็นมันมาตั้งนานแล้วคือเขาแบบว่า
ให้หนูพูดยังไงอะ มันก็นานแล้วอะเหมือนกับว่าแต่ก่อนก็คุยกัน
นะแต่ช่วงพักหลังๆคือพวกหนูไม่คุยคือตัดปัญหา
แกก็ไม่ได้ไปวุ่นวายไม่เคยเดินไปเหยียบ
รุมแกรุมแกแล้วนะพวกหนูก็พยายามห้าม เขาหยุดไหมเราห้ามแล้วครับผม
แค่นั้นแต่ในสมองหนูสั่งจะให้แกกลับจะให้แกกลับบ้าน

มีมีเหมือนกัน

ไม่ไม่ไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย
ทีมข่าวก็ไปที่ร้านของคู่กรณีนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวไม่อยู่ก็ถามพนักงานในร้าน

ก็เลยโทรไปที่เบอร์ติดเอาไว้ที่ร้านนะคะ
ก็มี สาวประเภทสองเป็นพี่ชายเจ้าของร้านรับสายนายจีน่า

เดี๋ยวน้องชายจะไปมอบตัวกับตำรวจแน่
เบื้องต้นตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ไปไล่ดูกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป